เชื่อว่าตอนนี้หลายคนท้องร้องแล้ว
อยากจะหาอะไรอร่อยทานกันแล้ว

ต้องแซ่บด้วยต้องเด็ดด้วยต้องเผ็ดด้วยต้องจัดจ้านด้วย

จังหวัดเจียงใหม่ไปเชียงใหม่
ไปทานอะไรรู้ไหมคะทานอะไรส้มตำค่ะคุณไม่ใช่ส้มตำธรรมดาแน่นอน
อยากรู้ว่าเป็นเมนูส้มตำแบบไหนตามไปเลย

โอ้โห ค่อยขี่รถไป นี่เป็นยังไงคุณ

บรรยากาศแบบนี้ไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นร้านส้มตำนะคะ
เพราะว่านี่คือร้านส้มตำร้านคุ้มบ้านล้อง
อยู่ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าร้านนี้คุณดูบรรยากาศนะบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศแบบร่มรื่นสบายมาก
หน้าร้านมีกังหันใช่ไหมมีรถโบราณใช่ไหม

แล้วใช้ไม้เก่าแต่งร้านเป็นแนววินเทจแบบนี้
แล้วบริเวณกลางร้านนะเมื่อสักครู่ที่เราเห็นน่ะ
มันจะมีสระน้ำขนาดใหญ่ค่ะ
มีสระน้ำขนาดใหญ่แล้วก็มีละอองน้ำโปรยปลาย
เย็นฉ่ำชุ่มกันไปโอ้โห
แบบนี้ก็เย็นดีเย็นชุ่มฉ่ำ
น้องใบตองเมื่อ ไหร่จะได้กินส้มตำเนี่ย อืม อะอะ
ไปทานกันดีกว่าร้านนี้เขาขายส้มตำยำแซ่บค่ะ
แซ่บมากแซ่บจัดแซ่บจี๊ดถึงใจ

โอ้โหตำพริกอย่างนี้รับรองเลยแซ่บแน่นอน
เขาบอกว่าร้านนี้นะคะขายส้มตำยำแซ่บแล้ว
มันแซ่บทุกอย่างแล้วขายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
ตำไทยตำลาวตำทะเลมาหมด
นี่โรยเม็ดกระถิ่นลงไปตำหอยแครงก็มี
ตำอะไรสารพัดตำสารพัดยำที่คุณอยากทาน
เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงจิ๊ดจาดเผ็ดแซ่บนัว
อย่าบอกใคร หลังจากที่เราเนี่ย
น้ำสำราญกับการทานเมนูส้มตำกันไปแล้ว

นี่ลูกค้าสามารถฝึกพายเรือ
ที่ทางร้านเขาจัดเตรียมไว้
โดยที่ไม่ต้องกลัวอันตรายเพราะว่าเขามีเสื้อชูชีพให้คุณใส่

ใส่เสื้อชูชีพไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ ครับ
คุณได้ทานเมนูที่แบบถูกอกถูกใจแล้ว
แล้วคุณได้ลองพายเรือบรรยากาศแบบชิวแบบนี้

ได้ลองลงเรือไปเนี่ยชิลสบายพายวนเป็นวงกลม

บรรยากาศดีน่าไปนะคะแล้วก็บรรยากาศร้านนี่ก็วินเทจมากเลย
ใครสนใจ ย้ำอีกครั้งเดินทางกันไปได้ที่ร้านคุ้มบ้านล้องอยู่ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ร้านเปิดบริการตั้งแต่สิบโมงเช้ายาวไปจนถึงสองทุ่มนะคะ
อาหารที่นี่ราคาไม่ได้แพงนะคุณผู้ชมเห็นร้านเขาสวยงามแบบนี้
เริ่มต้นที่สี่สิบบาทเท่านั้น
คือบรรยากาศก็ดีแล้วผมเห็นบางอย่างนะตอนที่เขานั่งทานส้มตำกันเนี่ยนะ
มันมีผักที่เป็นผักท้องถิ่นให้ได้ทานกันอีกด้วย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นใครมีโอกาสไปเชียงใหม่นะลองไปทานกันดูได้นะจ๊ะ
สำหรับร้านส้มตำยำแซ่บอะไรแบบนี้เด็ดเผ็ดจัดจ้านถึงใจแน่นอน